กำลังพยายามสืบเสาะแสวงหา
ข้อมูลในการเอาผิด

ปากบพร้อมพวกไม่ว่าจะเป็นการ

อายุเท่าไหร่กันแน่ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจริงหรือเปล่าบางคนการสื่อสารเขาเนี่ยอาจจะพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่เราอาจจะสื่อสารกับเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือบางคนเนี่ยเขาไม่ยอม
รับเลยเพราะเขากลัวเรื่องของกฎหมาย
กลัวกลัวทางการไทยจะจับเขา

กลายเป็นสาวพม่าสักเก้าสิบคน

เวียดนามชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับ

ในการที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

มีการให้บริการฟรี๑๐๐.
สำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐ
ตำแหน่งที่มันออกมา

ไม่ว่าจะเป็นภูมิกับวังทองหลาง
ตำรวจกองปราบสอง
ตำรวจบกปคมปราบปรามการค้ามนุษย์
ถ้ามาใช้บริการในสถานที่ค้าประเวณีค้ามนุษย์เอง
รองสารวัตรวังทองหลางเจ้าหน้าที่กรมสัมภากรเขตพื้นที่สิบ
และหน่วยงานอื่นอีก
อันนี้อยู่ในขั้นตอนในการสืบสวนหาข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า
ภูมิกับวังทองหลางออกมาบอกผมไม่เกี่ยว
แม้ว่าผมจะเป็นคนคุมพื้นที่ตรงนี้ก็ตาม

กรมสอบสวนคดีพิเศษเจ้าหน้าที่เป็นคนเปิดเอง
ตู้แรกที่เปิดไม่พบทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของอยู่ภายใน
ขณะที่อีกสองตู้นะพบเอกสารคุณมัดรวมกันในกล่อง
เงินสดที่ถูกมัดแยกไว้เป็นปึกจำนวนหลายแสนบาท
มีเอกสารใบบินต่างแว่นตากุญแจและนาฬิกา
รวมถึงยังพบบัญชีรายชื่อพนักงานนวด
แล้วก็ซองจดหมายใส่เงินเดือนระบุชื่อพนักงานหลายสิบซองด้วยกันนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
พนักงานสอบสวนต้องคัดแยกประเภทสิ่งของก่อนจะมอบให้ตำรวจ
แยกไปประกอบสำนวนคดี
แล้วก็ดูว่าเอกสารที่มันเกี่ยวข้องที่พบอีกในตู้เซฟ
เชื่อมโยงไปถึงใครบ้างนะครับ

ยังได้ตรวจสอบหลักฐานที่เป็นเอกสารที่มีรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
พร้อมกับสำเนาเอกสารที่นำออกจากคอมพิวเตอร์ที่ตรวจยึดไว้
เชื่อว่ามีตำรวจที่เรียกรับผลประโยชน์มากกว่า๒๐คน
ทั้งอดีตและปัจจุบัน
ยังไม่เปิดเผยออกมาชัดเจนว่ากลุ่มดังกล่าวคือใครบ้าง
มีชื่ออะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่ไปพบในกระดาษส่วนมากจะเป็นชื่อย่อ
และทีนี้ตำรวจก็บอกว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเขามารับเป็นเงินสด
ไม่ได้มีการโอนเงินหลักฐานมันไม่มี
เวลาจ่ายสวยจ่ายใต้โต๊ะอะไรแบบนี้
เขาไม่มีการจ่ายเป็นเช็คหรือว่าโอนเงินหรอก

และแถมไม่ได้มาเองด้วยให้คนอื่นมารับ
ถ้าจะไปดูภาพจากกล้องวงจอดปิดก็ไม่เห็นอีก
ไม่มีหลักฐานอีกว่าเป็นปรากฏเป็นใบหน้านะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองพบตรบอกว่า
สั่งการให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้ว
จากการจับกลุ่มในวันแรกก็คือบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องกับการ
ค้าประเวณีการค้ามนุษย์ก็คือบรรดาพวกเชียร์แขกทั้งหลาย
พนักงานอยู่ในร้านนี้นะคะซึ่งก็ประกอบด้วย
นิติบุคคลที่เป็นเจ้าของบุคคลที่มีชื่อขอใบอนุญาต
ผู้จัดการผู้ดูแลหัวหน้าเชียร์แขกคนเชียร์แขก
เชียร์เอเย่นเบื้องต้นมีเกือบยี่สิบคนด้วยกันนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าสถานบริการแห่งนี้
เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดที่มีชื่อว่าอมรินออนเซ็น

มีนางสาวสะสิทรวิระเทพสุพรเป็นกรรมการผู้ขอใบอนุญาต
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาฐานค้ามนุษย์แก่นิติบุคคลนี้
และนางสาวสะสิทรพร้อมพวกเกือบยี่สิบคนที่บอกไป

ตอนที่สอบตอนแรก
พบว่านางสาวสาธิธรคนหนึ่งและผู้ชายอีกคนหนึ่งนะ
ส่วนการดำเนินการกับตำรวจที่อยู่ในบัญชีสวยนั้นนะคะ
ทราบว่ามีหน่วยงานที่ถูกพาดพิงถึง

กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
และสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

ไปตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงทันที
โดยไม่ต้องรอข้อมูลจากหน่วยงานไหน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจตำรวจจากนครบานบอกว่า

สืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตำรวจเนี่ย
ไปมีส่วนทั้งเรื่องของสวยไปใช้บริการด้วยหรือเปล่า
แต่ทีนี้รองผบตรพลตำรวจเอกศีวราบอก
ไม่ต้องรอขอข้อมูลเบื้องต้นขอสอบเดี๋ยวนี้เลย

และหนึ่งในสังกัดที่มีรายชื่อปรากฏในโพย
แน่นอนฮะตำรวจในพื้นที่ก็คือ
ตำรวจวังทองหลาง ระดับผู้กำกับเนี่ยถูกมีรายชื่อว่าไปเอี่ยวโยง
กับการทั้งไปใช้บริการด้วยการรับสวยด้วยนะฮะ
แม้ว่าตอนนี้ทางภูมิกับเองนะครับจะถูกโยกถูกย้ายไปเข้ากรุไว้ก่อน
เพราะว่าขั้นตอนการตรวจสอบจะต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ
เรื่องนี้ทางพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าได้สอบถามเรื่องนี้จากเจ้าตัว
ก็คือเจ้าผู้กำกับสนวังทองหลังแล้ว
ยืนยันว่าวันเวลาที่ปรากฏในโพยเนี่ย
ทางผู้กำกับอยู่กับครอบครัว
และมีหลักฐานยืนยันชัดเจนฮะฟังเสียงของพบชน.
นครบานชี้แจงเพราะว่าตำรวจในสังกัด
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานออกมาชี้แจง

มาดูทางด้านของกองปราบปรามกันบ้าง

เพราะว่าถูกพาดพิงนะหนึ่งในสี่หน่วยงานนะ ใช่ฮะ
พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉยผู้บังคับการกองปราบปราม

ขอยืนยันว่าไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไปใช้บริการ
พร้อมให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม
เข้ามาตรวจสอบข้อที่จริงได้อย่างเต็มที่
ซึ่งหากผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็จะไม่ปกป้องอย่างเด็ดขาด
และหากผลการตรวจสอบชี้ชัดว่าเป็นตำรวจกองปราบจริง
ก็จะต้องดำเนินการทั้งทางวินัยและก็ทางอาญาด้วยนะครับ

พยายามที่จะออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะสำหรับแต่ละหน่วยงานที่ถูกอ้างชื่อถึง
ขณะที่นายกองรบกระทุ่มนัด
หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนคดีอาญาหก
ส่งของกลางค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ

ได้ส่งสำเนาเอกสารบัญชีต่าง
ที่มีการระบุข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ไปใช้บริการไปรับสวย
ซึ่งมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาผัวพัน
รวมถึงรายชื่อของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนี้นะคะปรากฏตำรวจยศต่างๆยี่สิบคนด้วยกัน
ซึ่งจะต้องตรวจสอบไปถึงกล้องวงจรปิดหลังจากนี้ต่อไป
และเครื่องรูดบัตรเครดิตเพิ่มเติมอย่างละเอียดบางทีบางคนเนี่ยนะคะก็คือ
คือแล้วแต่ตำแหน่งถ้าตำแหน่งใหญ่นี่อาจจะฟรี
แต่ถ้าตำแหน่งที่ลดหลั่นกันลงมาอาจจะเป็นส่วนลด
จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
บางทีทีนี้อาจจะไม่ได้จ่ายเงินสดสิคะอาจจะรูดบัตรเครดิต
ทีนี้แหละโป๊เช๊จะต้องไปตรวจเครื่องรูดบัตรเครดิต
ว่าปรากฏเป็นบัตรของใครค่ะ
ส่วนเรื่องของการตรวจมวลกระดูกของหญิงสาว
ตอนนี้มีหญิงสาวที่ถูกส่งตัวมาตรวจมวลกระดูกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนแล้ว
การตรวจอายุสามารถทำได้แต่ก็ยังบอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะมันมีค่าเบี่ยงเบนในการตรวจขึ้นลง หนึ่งจุดแปด ปีไงคุณ
โดยต้องตรวจที่ฟันกรามแล้วก็ข้อมือนะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสามฝ่ายร่วมกันทำงาน
ก็คือทีมแพทย์ทันตกรรมเอ็กซาเรย์จิตเวทนะครับ
เพื่อให้ได้ผลนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะนำผลเนี่ย
วินิจฉัยร่วมกันและสรุปออกมาเป็นตัวเลขนะครับ
เบื้องต้นพบว่า สาม คนที่ถูกส่งตัวจาก ยี่สิบเจ็ด คนเข้ามาตรวจเนี่ย
พบว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
โดยอายุน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
ก็เข้าข่ายแล้วค้าประเวณี
นะฮะค้าเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีด้วยนะครับ
แล้วก็ที่เป็นภาพหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
เป็นภาพของการฝากขัง ป๋ากบ

เอาโซ่ตรวนตรึงไว้ด้วยกันนะฮะป๋ากบพร้อมพวกห้าคน
เพราะว่าทางตำรวจเองบอกยังสอบสวนไม่แล้วเสร็จ
คือควบคุมตัวไว้แล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงสอบสวนยังไม่เสร็จ
ดังนั้นก็ขอฝากขังผู้ต้องหาสิบสองวัน
คือ สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคมคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าโทษสูงข้อหาเยอะข้อหานักเหลือเกิน
ทีนี้หนักไม่หนักก็ต้องรอเรื่องของอายุ
ว่าคือมีกี่คนต่ำกว่าสิบแปดปีนี่บวกเป็นกระทงได้เลยนะคะในแต่ละคน